สำหรับแนวพระราชดำริของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ เก้า
สามารถปรับใช้ได้กับทุกคนนะคะไม่เพียงแต่เกษตรกรหรือว่าประชาชนทั่วไป
ผู้ประกอบการธุรกิจภาครัฐภาคเอกชนเองก็สามารถน้อมนำไปใช้ได้เช่นเดียวกัน
ดูอย่างสวนสัตว์เชียงใหม่ค่ะ ได้ยึดหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงของในหลวงรัชกาลที่ เก้า
มีการแก้ปัญหาขาดแคลนอาหารสัตว์ในช่วงหน้าแล้ง จนตอนนี้ออกดอกออกผลสามารถเป็นอาหารสัตว์ให้ได้ตลอดปีเลยค่ะ
ต้นกล้วยแล้วก็มะละกอก็กำลังออกผลผลิตจำนวนมากในสวนสัตว์จังหวัดเชียงใหม่นะคะ
ซึ่งก็ถือเป็นหนึ่งความตั้งใจของนายนิพนธ์วิชัยรัตน์ผู้อำนวยการสวนสัตว์เชียงใหม่
ที่ได้ตั้งปณิธานเอาไว้ตั้งแต่เข้ามาบริหารว่า
จะเปลี่ยนสวนสัตว์เชียงใหม่ให้เป็นแบบหลักเศรษฐกิจพอเพียงของพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดช
เพื่อที่จะสามารถพึ่งพาตัวเองได้ ลดรายจ่ายแล้วก็เพิ่มรายได้ค่ะ
โดยช่วงต้นปีที่ผ่านมาสวนสัตว์จังหวัดเชียงใหม่ได้รับผลกระทบจากปัญหาภัยแล้ง
ทำให้อาหารสัตว์โดยเฉพาะกล้วยขาดแคลน เพราะว่าปกติแล้วต้องใช้กล้วยถึงวันละ ห้าร้อย หวี
มะละกออีกวันละหกสิบกิโลกรัมซึ่งราคาค่อนข้างสูงแล้วก็หายาก
จึงได้น้อมนำพระราชดำรินำแนวพระราชดำริการปลูกพืชของในหลวงรัชกาลที่ เก้า
ด้วยการนำกล้วยและมะละกอกว่า สองพัน ต้น เอามาปลูกในพื้นที่ว่างตามส่วนจัดแสดงของสวนสัตว์ แล้วก็คอกกักขังสัตว์
ซึ่งจนถึงขณะนี้ทั้งกล้วยและมะละกอก็ออกผลผลิตให้เห็นเกือบจะทุกพื้นที่ค่ะ
นายนิพนธ์บอกว่าแต่ละวันเจ้าหน้าที่จะนำผลผลิตไปเป็นอาหารสัตว์
บางต้นออกผลดกมากจนนักท่องเที่ยวประทับใจก็ต้องไปถ่ายภาพเก็บเอาไว้เป็นที่ระลึกนะคะ
ส่วนต้นกล้วยป่าก็ถือเป็นอีกหนึ่งแหล่งเรียนรู้ที่น่าสนใจของเด็กๆด้วยค่ะ